หญิงสาววัย ยี่สิบสอง ปี เจ็บท้องใกล้คลอดแล้ว
ซ้อนรถจักรยานยนต์จะไปโรงพยาบาล
แต่ระหว่างนั้นเจ็บจนทนไม่ไหว
คลอดออกมาลูกปลอดภัย
คุณผู้ชมครับไปดูช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่พยายามช่วยกัน
ในการช่วยเหลือหญิงสาวคนนี้คลอดลูกออกมา

เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ผ้าผืนใหญ่กั้นนะครับ
โดยนางสาวดานีปานทองอายุ ยี่สิบสอง ปี
ซึ่งเจ็บท้องอย่างหนักจนไปโรงพยาบาลไม่ทัน
ต้องแวะจอดรถกันข้างทางเพื่อคลอดลูกแล้วครับ
โชคดีหน่วยกู้ภัยมูลที่ประชานุกูล

ร่วมกับหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลราชบุรี
ทำคลอดให้เธอใช้เวลาช่วยทำคลอดประมาณห้านาที
เด็กคลอดออกมาอย่างปลอดภัย

จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มอบทารกให้แม่

แล้วก็แม่ให้รถพยาบาลโรงพยาบาลราชบุรี
นำไปพบคุณหมอต่อไปนะครับ
จากการสอบถามญาติญาติให้ข้อมูลว่า
ขณะที่คนในบ้านกำลังทำกิจวัตรประจำวัน

จู่นางสาวดานีที่ตั้งคันใกล้คลอด

คนในบ้านรีบขี่รถจักรยานยนต์

อยู่ห่างจากบ้านประมาณแปดกิโลเมตร

จอดรถหน่อยไม่ไหวแล้วจอดข้างทางนี่แหละฮะ

ตำบลบ้านไร่อำเภอเมืองราชบุรี

เหมือนลูกอยากจะออกมาดูโลกแล้ว
และท้ายที่สุดนะฮะก็ต้องรีบแจ้งกู้ภัยให้ช่วยนะฮะ
และสุดท้ายก็คลอดลูกกลางทางแบบนี้นะครับ
ก็ปลอดภัยทั้งแม่และลูกนะฮะ
ไม่มีเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ให้ดูหรอฮะ